ล้าน
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
มุก ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
รับแล้วสองหมื่นสองหมื่นบาทครับ สองหมื่นบาท
จะเป็นเงินไม่มากเท่าไหร่สำหรับคนทั่วไป
แต่สำหรับเด็กตัวเล็กผู้หญิงคนนี้
เธอสามารถหาเงินให้ครอบครัวได้
เป็นสองหมื่นบาทที่มีคุณค่ามหาศาล

คัทริยามารสีนะครับก็เป็นเพลงเก่งของมุก ตอนนี้มีแน่ๆสองหมื่นนะ ตัวช่วยเหลืออีกสองตัวเป้าหมายของเราคือ หกหมื่น บาทคือเพลงที่สี่ มาถึงเพลงที่สามแล้ว
เพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่นบาท ถ้าพร้อม อินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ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
ฟังอินโทรไปแล้วครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
มุก จะสู้หรือจะหยุดครับ
จะสู้ หรือจะหยุดครับ สู้ค่ะ สู้ครับ
เป็นความสู้ที่ยังมีความเขินอยู่เบา สู้ค่ะพี่เป๊กยังไม่เคยถามเลย นิด
โตขึ้นมุกอยากเป็นอะไร โตขึ้นหนูอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งค่ะ
ก็เริ่มจากวันนี้แหละครับได้เลย มีใจรักใช่ไหมลูก ชอบใช่ไหมคะ
หนูร้องเพลงแล้วหนูมีความสุขค่ะ
มันต้องมีความสุขก่อนเดี๋ยวเงินทองมันมาเอง
เพราะเรามีความสุขคนที่ฟังเราเขาก็จะมีความสุขไปด้วย
ทุกอย่างมันต้องไปด้วยกัน
มาดูกันที่ตัวช่วยครับยังมีโอกาสใช้ได้อยู่อีกสองแผ่นป้ายนะครับ
มุกครับ จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เหลืออีกแค่สองแผ่นนะครับ

คุณแม่

ไม่ใช้ค่ะ
เห็นคุณแม่ก็เหมือนจะเชียร์ว่าอยากให้ใช้
เคยได้ยินไหมครับเคยได้ยินเขาร้องเพลงนี้ไหมครับคุณแม่
นานครั้งนะคะ นานครั้ง

ไม่เป็นไรลูกอย่างน้อยหนูก็ทำเต็มที่แล้ว

ได้ค่ะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อย
หนูก็เป็นนางฟ้าของพ่อแม่อยู่แล้วนะ

นักสู้ชีวิตของเรามาถึงเพลงที่สาม
ตัดสินใจสู้ต่อและไม่ใช้ตัวช่วย

มาถึงเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
สู้ๆตัวเล็ก
บ
กลับสู่สตรธรรม
หนึ่งคนคนนี้ คนที่ผิดหวัง
ถูกหลอกหักหลัง จากคนไว้ใจ
ถูกคนสองคน เขารุมสุมไฟ
ถามหน่อยได้ไหม ทำไมใจร้ายเหลือเกิน
ก็ใครไม่รู้ แอบชู้แฟนฉัน
เข้ามาพัวพัน ไม่ได้รับเชิญ
แฟนฉันร่วมมือให้เขาล่วงเกิน
ฉันหมดแรงเดินจำยอมต้องนอมจำนน
สอง
รุ่มหนึ่ง
ฉันโดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดมน
ท้อ
ใจคน สีดำดังโคลนนี่หรือคือคน
ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา
ถ้าหมดรักฉัน อย่าหันอย่ามอง
ออกไปทั้งสองไม่ต้องร่ำลา
ยิ่งทำเห็นใจ ยิ่งร้ายมากกว่า
เหมือนถูกยาชาเวลาถูกสองคน

อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าผมเพิ่งเคยฟังเพลงนี้เป็นครั้งแรก เป็นเพลงที่บอกตรงว่าทำนองเพราะมากแล้วก็ น้องเขาเก่งมากเพราะว่าเพลงนี้ฟังดูก็รู้ว่าเป็นเพลงที่ร้องยากมาก
ทำนองมันบิดไปบิดมานะครับมิน่าไม่ใช้ตัวช่วยเราร้องได้เลย
อย่างดี มีความกลัวไหมคะหลังจากร้องเสร็จแล้ว
กลัวนิดหน่อยค่ะ กลัวนิดหน่อยแต่พี่เป๊กเห็นนะ
เป๊กไม่รู้หรอกว่ามุกกลัวหรือไม่กลัวแต่ว่าพี่เป๊กเห็นความสุข
ความสุขจากรอยยิ้มณตอนนี้เลยถึงคุณป่ายังไม่เฉลยก็ตาม
แต่ว่าคือมีความสุขที่ได้ร้องนะลูกเนาะ ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ คงเอาใจเชียร์น้องมุกคนนี้
ให้ผ่านเพลงนี้ให้ได้เพราะเหลืออีกแค่เพลงเดียวและตัวช่วยสองตัวรออยู่
ขอให้เพียงผ่านเพลงนี้ให้ได้ มา
มาถึงเพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่นบาท
มุก ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
ที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ให้
ถ้าอาประกาศอะไรไปยอมรับในคำตัดสินนะครับ
ยอมรับค่ะ มุก ร้อง ร้องได้
ลูกทุ่งสู้ชีวิต